อาคารประหยัดพลังงาน พื้นที่ สามพันห้าร้อย ตารางเมตร
ค่าไฟเดือนละไม่ถึง เก้าหมื่น บาท
รถไฟฟ้าจะเกิดขึ้นได้ในไทย ต้องมีการส่งเสริมอย่างไร
ฟังคำตอบจากปลัดกระทรวงพลังงาน
พบกันวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง